ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณหนูนานะครับร้องไปแล้วนะครับ
คุณหนูนาร้อง

ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร กอดกันเลยกอดกันได้ เอาถึงกับ ถึงกับเงียบ

เป็นสถานการณ์ที่ สถานการณ์ที่เราโดนกันบ่อย

หนูรู้เองเลยว่าหนูร้องผิดเพราะหนูตื่นเต้น

หนูไปเอาวักสุดท้ายมาไว้วักนี้
แต่ก็ยังมีสติร้องร้องไปตลอดเลยนะ

นี่เขาร้องไป ตลอดจน จบเลยร้องไปตลอดเลยพอเรารู้แล้วเป็นไงใจเราเป็นไง
ตกไปอยู่ตะตุ่มไหม ใช่ตอนแรกจะไม่ร้องแล้ว

นิดนึงให้กำลังใจหรืออะไรก็ได้

เดี๋ยวมีโอกาสลูกก็มาใหม่นะลูกนะ
อืมใช่ ไม่ต้องเสียใจ มีโอกาสเดี๋ยวสมัครมาใหม่ไม่เป็นไรนะฮะนะฮะ
ดูตรงที่เราร้องผิดกันดีกว่า
เสียดายน่าจะไปถึง เพลงที่หกเพลงที่เจ็ดอะไรอย่างนี้
ใช่เพราะว่าเป๊กเองก็หวังในตัวหนูนาเขาเพราะว่าเขาเนี่ย
เป็นคนที่ร้องเพลงกว้างเพลงตลาดเยอะอย่างนี้ก็คิดว่าเขาน่าจะได้เยอะอยู่พอสมควร
แล้วยิ่งคุณพ่อเขาไม่สบายด้วยยิ่งอยากให้เขาได้ตังค์ไป
เงินที่ได้จากรายการของเราไปมีค่า
หนูนามาถึงจุดนี้แล้วมันเลี่ยงไม่ได้จริงนะคะ
แต่ว่ามันก็มาถึงแล้วกล่าวอะไรนิดนึงมา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจในห้องส่ง
ขอบคุณพี่เพื่อนแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยแล้วกันนะคะ
หนูคิดว่าถ้าหนูมีโอกาส รายการร้องได้ให้ล้าน
คงจะให้หนูมาร่วมลุ้นรับเงินล้านใหม่นะ
บอกสิสมัครตอนนี้เลยสมัครรอไว้เลยเขาเรียกเมื่อไหร่ก็
ไปสมัครอีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันค่ะ ได้ครับมาได้เลยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องหนูนานะครับก็เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อด้วยนะฮะก็
คนที่ดีแบบนี้คิดดีคิดบวกแบบนี้นะครับเราอยากให้มีกันเยอะนะครับ
ชีวิตก็ต้องสู้กันไปนะครับแต่ถ้าคิดดีแล้ว
มันก็มีความสุขกันได้ไม่จำเป็นจะต้องรวยมหาศาล นี่แหละค่ะนะคะอ้าวส่งหนูนาค่ะพวกเราค่ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ ทั้งหกท่านนะครับที่อยู่ทางด้านล่าง
ต้องมีหนึ่งท่านแน่นอนขึ้นมาบนนี้วัน

ได้ให้ร้านวันนี้นะครับเปิดเพลงมา

กดได้คนแรกและตอบถูกขึ้นมาร้องได้ให้ล้านทันที

ถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์

เอ้ย โอ้ยตะกองอย่าง

กดแล้ว
คุณเอครับเพิ่งเข้ามาแหมล่าสุดเลยกดได้เป็นคนแรก
ตอบผมมานะครับเพลงเมื่อสักครู่นี้คิดว่าเป็นเพลงอะไรครับ

สวัสดีค่ะ ธัญรัตน์พ่วงใจค่ะ

อุตส่าห์ไปดูดวงมาบอกว่าจะได้เงินล้านค่ะ
ก็เลยสงสัยว่าน่าจะได้จากรายการร้องได้ให้ล้าน

ยังไงก็ขอกำลังใจจากแฟนๆด้วยนะคะ
เพราะว่าวันนี้มาเพื่อจะชิงเงินล้านจริงๆค่ะ

บอกว่า บอกว่าไปดูหมอมาบอกว่าจะได้เงินล้านหนึ่งเออคุณพี่คะ
จะได้จากที่นี่หรือว่าผู้โดยสารลืมไว้บนรถค่ะ

ดีใจมากที่ได้อยู่ข้างคุณหนุ่มและคุณเป๊กกี้
เป็นดาราที่เราแบบชอบมาก ตอนนี้เริ่มติดตามคุณเป็กกี้แล้วค่ะเพราะว่าสวยมาก แต่เสียใจอย่างนึงค่ะ สู้พี่ไม่ได้ค่ะ กราบค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ทำไมคะ
ลักษณะมาเหมือนจะมายกยอปอปั้นแล้วก็ตบท้ายซะอย่างนั้น
เป็นเจ้าของฟาร์มโชคชัยใช่ไหมคะเนี่ย โคนมพันธุ์ดีมากนะคะ
ขับแท็กซี่เหรอครับขับมากี่ปีแล้วครับ

ไม่กลัวค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ขับตอนกลางคืนนี่ส่วนมากผู้โดยสารขึ้นมาจะกลัวเอมากกว่า
ทำไมอะก็สวยอะผู้โดยสารไม่กลัว
เขากลัวนี่คะเห็นอย่างนี้เขากลัวมากค่ะน้องเป๊กกี้เขาบอกค่ะ

พี่เอมีเคสแบบสยองขวัญอะไรแบบตื่นเต้นสั่นประสาทเขย่าขวัญอะไรอย่างนี้
เวลาขับรถไปเจอผู้โดยสารแบบไอ้คุณ

เปิดกระจกก็บอกเขาว่าขอโทษนะคะเดี๋ยวต้องไปรับผัวค่ะ

ดีมากเลยนะครับแท็กซี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรีบกลับนะ
อาจจะต้องมีพาบางคนกลับบ้านไป
รับเข้าไปด้วย
งี้พี่เอแข่งเสร็จนะก็อยู่ประจำรายการเราสิคอยรับส่งรับส่งรับส่งรับส่ง

แล้วก่อนมาขับแท็กซี่เนี่ยทำอะไรมาฮะ
ค่ะเคยเคยเคยร้องเพลงลูกทุ่งค่ะ

สี่ขวบแล้ว ค่ะ คุณพี่
นี่เป็นนักร้องในยุคใครอะ ของยุคพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
คุณพุ่มพวงนะฮะครับ
ก็ได้ร่วมงานกับกับใครบ้างค่ะ ก็เป็นไอดอล
เป็นเปรียบเสมือนพี่สาวเพราะว่าเป็นเพื่อนกับคุณโอ่งสลักจิตแล้วก็คุณไก่จันจวงค่ะ

โอ้นี่เรียกว่าคลุกคลีอยู่กับวงการลูกทุ่งอยู่กับคุณพุ่มพวงเลย
พ่อชายเมืองสิงห์เป็นพ่อบุญธรรมค่ะต้องกราบสวัสดีด้วยคุณแม่ผ่องศรีวรนุชค่ะ

จันทร์นะคะขอนิดนึงเกริ่นสักนิดนึงขอกลิ่นอาย
แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์โชว์ให้ฟังหน่อยอันนี้ไม่เกี่ยวกับการตัดสินใดทั้งสิ้นแต่ว่าอยากฟัง
เฉยขอฟังนะฮะพี่เอ
ไม่เดือนข้างแรม ถึงแรม ลา ทำไมเล่าเล่า
ดารา เอิงเอิงเอย ไม่เพลอเหงา เสียงนี่มันบาดลึก

ในร่างนะครับเพราะว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันเป็นกลิ่นอาย
มันเป็นรากเง่าของคนไทยนะ
คนไทยต้องฟังเพลงลูกทุ่งพอฟังแล้วมันแบบเห็นภาพ
เห็นท้องนาเห็นต้นตานเห็นพระจันทร์เห็นอะไรไปหมด

นี่ไม่เคยร้องไม่เคยใช้เสียงมาห้าปี ห้าปี
แล้วเวลาขับรถแท็กซี่แบบยังไม่มีผู้โดยสารเคยฮัมร้องมาไหมฮะ

ตอนนี้ก็เริ่มฟังคุณเป๊กกี้ นี่เป็นนักร้องที่ ร้องเพลงดีมาก ขอบคุณค่ะ

ประกายก็คือว่าที่จะมานี่ว่าคุณแม่เดินไม่ได้ค่ะ

ทีนี้ก็แม่บอกว่าอยากเห็นออกทีวี
เราก็บอกว่ามีรายการเดียวที่หนูอยากออกก็คือรายการร้องได้ให้ล้าน
รายการนี้ถ้ามีความสามารถ

รับไปหนึ่งล้านไม่ต้องไปแบ่งใครทั้งสิ้น
ตอนนี้คุณเอขึ้นมาอยู่บนเวทีกับเรานะคะ
และที่นั่งของคุณเอค่ะอุ้ยตายแล้ว
มาจากตำหนักไหนคะเนี่ยนะคะ

หนักมากเลยนะคะ ผมนั่งอยู่ไม่น่าผมทำไมวังเวง ทำไมไม่เอาสาวๆสวยๆแบบ วังเวง
อย่างนั้นมาบ้างเนาะ เรารู้ว่าเราแก่ก็มีมาเยอะแล้วอะ

เราที่แก่กันเท่าไหร่ อย่าพูดคำว่าแก่ไม่ดีพูดกับ
สตรีพูดคำว่าแก่ปุ๊บไม่เอาใจคอไม่ดี
ไม่ได้แก่แค่รุ่นเป้า
เมาเฉยๆเหมือนป้าเมามาก
เลยอะเหมือนแม่คุณแอมสวรักษ์ เออชุดสวย ยืนหน่อยที่พี่ลองยืนหน่อยเออ ครับ

นี่รวมกันนี่พันยัง เอาละ เอาละเอาละ อายุอายุเป็น อันนี้คนบ้านเดียวกันนะเนี่ย

ไม่ได้เป็นรุ่นคุณย่ายัง
จริงนะคะอยากให้หมุนตัวแต่กลัวเวียนหัวตกเวที

ก

ของเราเปิดรับเต็มที่เพียงแต่คุณร้องเพลงได้
ค่ะและมีความรู้ในเพลงลูกทุ่ง
ใช่แล้วนะครับตอนนี้
คุณเอก็สบายแล้วก็มีความต้องการ

จะนำเงินไปช่วยคุณแม่เป็นโรคไตอยู่นะครับทางรายการเราก็ยินดีจริงนะเพราะเวลามีมีคนมาสมัครแข่งขันแล้วเขาอยากได้ไปช่วยที่บ้านอะไรนี่เราแบบโอ้โหเห็นแล้วแบบเราอยากให้เลยจริง จริงๆเราเริ่มเกมกันเลยดีกว่า นะฮะ ดีครับ
เอาละครับคุณเอวันนี้มาเริ่มกันเลยนับหนึ่งกันใหม่ในเพลงที่หนึ่งนะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าสามพันบาทเพลงที่หนึ่งก็มีความหมายนะครับ
ต้องผ่านไปให้ได้ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งเพลงมาเลยครับ
หวานกรอบไหมหวานกรอบไหมหรือว่าก็
เอาเป็นว่าถ่อมตัวนิดนึงค่ะพอหวานหวานหวานแล้วกัน
โหดร้ายจริงๆ ไม่ใช่แล้วลูก ไม่ใช่แล้วค่ะสมศรีอ่า
อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้ติดตามหานางสีดา